เป็นชาวจังหวัดระยองเป็นศึกษานิเทศสี่แปดแล้วด้วย
คือเธอเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำเพราะว่าตอนที่มีคนไปพบศพ
ปรากฏว่ามีเชือกไนลอนผูกอยู่ที่คอของศพ
หาสาเหตุการเสียชีวิตแต่อีกมุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
อยากนำเสนอมากเป็นเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นในงานพิธีชาปนกิจศพของเธอ
เนี่ยอ่านประวัติของเธออยู่นะคะปรากฏว่าลูกพี่ลูกน้องของเธอค่ะ
ลักษณะคือเหมือนมีวิญญาณเข้าสิง แล้วญาติญาติเนี่ยเชื่อว่าวิญญาณ ที่มาเข้าสิงเนี่ย เธอกลัว กลัว
คือผู้ตายมาบอกหมดเลยนะคะว่าใครทำอะไรเธอบ้าง
เธอบอกว่าเธอถูกฆาตกรรมคุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อน
คุณผู้ชมผู้ตายชื่อว่านางมัชชากุณาคำอายุห้าสิบเอ็ดปี
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง
คือเธอเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำข้างสระน้ำข้างบ้าน
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะผู้หญิงเสื้อขาวเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอ
ชื่อว่านางบุญช่วยอายุหกสิบปี
แม่ของผู้ตายเนี่ยชื่อว่านางบุญหนาตาเห็นอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดปี

พูดคุยกับวิญญาณของลูกที่อยู่ในร่างของนางบุญช่วยเนี่ย
ลูกสาวบอกแม่บอกว่าวิญญาณของลูกสาวบอกว่า
ช่วงตีห้าของวันเกิดเหตุ
มีผู้ชายสองคนเข้ามาโปะยาสลบ
แล้วหลังจากนั้นนำเชือกมาผูกที่คอ
แล้วอุ้มไปทิ้งที่สระข้างบ้านของเธอ
เธอบอกแบบนี้นะคะวิญญาณที่สิงร่างบอกแบบนี้นะคะ
เอาเชือกรัดคอมองไม่เห็น

ญาติเองคุณแม่ของผู้ตายเองเชื่ออย่างสนิทใจเลย
โดยเฉพาะลูกชายคนเล็กของผู้ตาย
ชื่อว่านายวรเมฆกุณาคำอายุสิบแปดปี
บอกว่าหลังจากที่วิญญาณมาเข้าสิงร่างในวันเผา
ทำให้เธอเนี่ยทำให้เขาเชื่อสนิทเลยว่า
แม่ถูกฆาตกรรมทำให้ตาย
หลังจากนี้จะรอผลการตรวจเลือดว่า
พบยาสลบในเลือดของแม่หรือเปล่า
หากพบว่าในเลือดมียาสลบจริง
ก็จะเดินหน้าทวงความยุติธรรมให้กับแม่
หาความจริงว่าใครคือฆาตกร

รอผลตรวจเลือดครับจากโรงพยาบาลรามา
ว่ามียาสลบดังที่ในคลิปเขาบอกไหม
เดินมาแต่ว่าเป็นช่วงตอนหลังแล้ว

ได้ยินตอนที่วิญญาณเข้ามาเข้าย่า

เป็นเป็นยายครับ
ส่วนแม่ของผู้ตายคุณผู้ชมไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ
พอวิญญาณเข้าร่างสิงแบบนี้

คุณแม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างสนิทใจเลยว่านั่นคือวิญญาณของลูกสาวของตัวเอง

เบาะแสของคนร้ายคือเป็นชายสองคนรูปร่างกำยำผิวดำแดง

หลังจากนั้นก็นำร่างของผู้ตายไปโยนทิ้งไว้ข้างสระน้ำค่ะ
คือที่มาเข้าร่างของหลานอะ
เขาบอกว่าเป็นปลายายก็รู้แล้วว่าต้องเป็นปลา

ยืนอยู่บันไดที่รับแขกเนอะ

ทีนี้เขาถามหาว่าแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน

คือตาเป็นคนมาเข้าร่างเขา
คุณผู้ชมคะสำหรับคดีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่ผู้ตายก็คือนางมัชชา
หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้า

ก็ช่วยกันออกตามหาจนกระทั่งมาพบว่าเป็นศพลอยน้ำ
อยู่ในสระน้ำด้านหลังหลักบ้าน
จากการชนะสูตรเบื้องต้น
พบศพผู้เสียชีวิตตอนนั้นก็คือใส่ชุดข้าราชการศรีกากีเลย
ที่คอมีเชือกไนลอนยาวสักประมาณสี่เมตร
มัดไว้ตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
อกจากนี้ต้นขาขวาค่ะมีรอยครูดด้วยนะ
ไปตรวจสอบทรัพย์สินว่ามีอะไรเสียหายมีอะไรสูญหายบ้าง
ก็ที่หายไปเนี่ยก็มีแหวนทองสองวง
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึง

ตำรวจตั้งประเด็นการเสียชีวิตไว้หลายประเด็น
เรื่องของการฆ่าตัวตายถูกฆาตกรรมทำให้ตายอุบัติเหตุ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลการชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
นะคะ เนี่ยฮะเพราะว่าตามวิญญาณที่ไปเข้าร่างก็บอกว่า
พอมันทำเสร็จปุ๊บมันเอาชุดเสียกีมาใส่ให้ด้วย
ก็คือใส่เสมือนแบบสร้างหลักฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ตาเป็นคนที่เป๊ะมากในเรื่องเครื่องแต่งกายไง
แล้วคือมันแต่งไม่ถูกแบบอะค่ะแล้วคนก็เลยติดใจกัน
ฉันถูกมันฆ่านะฮะก็ไปสิงร่างเพื่อนแล้วก็บอก